ข่าวของคุณมาเร็วมาแรงดูแทบไม่ทันข่าวของผมก็เหมือนกันฮะ
มาไม่เบาเข้าโค้งไม่สนกู้ภัยที่เปิดไฟวับวาบเกือบจะชนฮะ
ชนทั้งกู้ภัยชนทั้งคนไข้ที่อยู่บนเปรย์ กำลังถือคนเจ็บอยู่แบกคนเจ็บอยู่เลย
หิ้วเปรย์คนไข้อยู่เลยคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกนี้กันนะฮะ
ขึ้นนะครับที่จันทบุรีนะครับเพราะว่ากู้ภัยเนี่ยกำลังช่วยเหลือคนเจ็บที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะบริเวณโค้งมหาราชเพื่อนำจะส่งโรงพยาบาลเพื่อ

ทั้งคู่เลยก็เลยช่วยกันประถมพยาบาลก่อนเปิดไฟฉุกเฉินของรถไว้
และมีพลเมืองดีช่วยกันโบกรถส่งสัญญาณให้
ซึ่งคันอื่นก็ขับขี่กันมาอย่างช้า

ซิ่งมาด้วยความเร็วอย่างที่เห็น

โชคดีนะที่เห็นกันแต่ไกลก็หลบได้ทัน
คุณดูสิเกือบจะไปเฉียวมอเตอร์ไซค์

ชะลอหรือว่าหลบหลีกเพื่ออำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่
นำผู้บาดเจ็บส่งถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
และรวดเร็วนี่ภาพกลางวันก็เป็นแบบนี้นะคุณ

แต่ว่าคุณความคิดความเห็นในโลกโซเชียลบอกว่า
ก็ฝากนะด้วยความห่วงใยพี่กู้ภัยนะครับ

คนที่ไปยืนโบกอาจจะมีสัญญาณไฟอะไรหน่อย

หรือมีกระบองไฟเรืองแสงหน่อยอย่างน้อยจะได้เห็นไง
เพราะว่าฝั่งนู้นก็บางทีเข้าโค้งมาแล้วก็ไม่ทันเห็น

แล้วไม่รู้ว่าตีสองตีสามคนขับรถกระบะเขาไป